มาดูผลกระทบในบ้านเรากันบ้างนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันฟุตบอลลีกแล้ว
มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจเหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับนายสมบัติลีกำเนิดไทย
โควิดสิบเก้าและต้องปิดศูนย์ฝึกฟุตบอลตามมาตรการของรัฐบาล
ซึ่งในวันที่แปดพฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้นะครับเวลาสิบโมงครึ่ง
ทางกลุ่มผู้ฝึกสอนฟุตบอลเยาวชนนั้นก็จะเดินทางไปพบกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
ที่ทำการสมาคมนะครับเพื่อขอให้สมาคมนั้นเป็นคนกลางในการเจรจากับรัฐบาล
ในการขอผ่อนปลนให้กลับมาเปิดกิจการได้ในเร็ววันนี้ครับ
ซึ่งหากได้รับอนุญาตให้กลับมาเปิดบริการก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้พอสมควร
รวมถึงมีการฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอและไม่จัดให้มีโทรเมนต์แข่งขันในช่วงเวลานี้
โดยหวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีนโยบายในการผ่อนปลนให้เกิดบริการได้ในช่วงไม่ช้านี้นะครับ
แชมป์ลีกของมาเลเซียกำลังจะหมดสัญญากับทีมในเดือนมิถุนายนและมีข่าวว่า มีสโมสรไทยลีกสนใจจะดึงตัวกลับมาร่วมทีม
จากกองหน้าชาวบราซิลมีค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงอีกทั้งหลายสโมสรต่างประสบปัญหาจากวิกฤตโควิด สิบเก้า จึงไม่ทำให้กล้าทุ่มเงินในการที่จะเสี่ยงซื้อนักเตะมาครับ
โอกาสที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายมาในช่วงเดือนกันยายนย่อมเป็นไปได้ยากครับ
กับทีมยะโฮที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อในช่วงรอบแบ่งกลุ่มได้
น่าจะทำให้สโมสรไม่ปล่อยตัวไปเล่นกับทีมอื่น